พูดถึงจีนคนนี้นนกุลเธอ
ตอนนี้ดังมากน้องนงดุลชานนท์ที่เล่นหนังดังเนี่ย

ไม่ถึงไม่ใช่ไม่ครบวันนะคะก็ประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมง
เสร็จแล้วก็บินกลับไปถ่ายซีรีส์เลยนะคะ
ก็ไปเมาส์มอยน้องนนกุลหล่อมากนะคะอยากได้

อันยองเซโยไม่ใช่สินี่ ฮาวค่ะ ภาษาจีนอุ้ย
ตอนนี้อยู่ที่จีนคือดังมากงานเยอะมากเลย

เหมือนกับพอจะมีงานเรื่อยบ้าง

เหลือก็จะมีคุยอยู่แล้วก็มีถ่ายอยู่เรื่องหนึ่ง
งานฮอลลีวูดล่ะคะมีแบบติดต่อแบบพอจะข้ามไป
ยังครับพี่ยังยังแล้วก็รออยู่ครับผม
ใครที่ทำงานอยู่ในฮอลลีวูดติดต่อผมมาได้โดยตรงนะครับ

กลับมาเมืองไทยอีกทีก็น่าจะมีรับงานไว้อีกประมาณอาทิตย์เสร็จครับ

นี่นักสั่งสุขภาพด้วย

ใช่ ฉันคงจะได้